พระพุทธปฏิมาปางสมาธิ
พระหัตถ์ทั้งสองข้างวางหงายซ้อน

ราบ รัฐทางใต้

ราบบนขนดลำตัวของพระยา

ทรงตรัสรู้แล้ว